หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกเข้ายึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
เพื่อใช้เป็นที่มั่นในการยิงถล่มใส่ฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
จนทำให้มีทหารบาดเจ็บไปเจ็ดนายนะครับ
ล่าสุดวันนี้ก็ยังคงเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าเป็นการก่อเหตุเพื่อแสดงศักยภาพเชิงสัญลักษณ์
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทหาร ตำรวจและฝ่ายปกครอง ร่วมกันเข้าตรวจสอบภายในโรงพยาบาลเจาะไอร้อง
อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
หลังคนร้ายกว่า ห้าสิบ คน บุกเข้ายึดพื้นที่ภายในโรงพยาบาล
เพื่อใช้เป็นที่มั่นยิงถล่มใส่ฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่แปด
จนทำให้มีทหารบาดเจ็บเจ็ดนาย ในจำนวนนี้อาการสาหัสสองนาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ สิบสาม มีนาคม
คนร้ายพร้อมอาวุธปืนครบมือแต่งกายด้วยชุดสีดำสวมหมวกไหมพรม
แฝงตัวบุกเข้ามาจากชายป่าหลังโรงพยาบาล
ก่อนจะแยกออกเป็น หก กลุ่ม ยึดอาคารสองชั้นของกลุ่มงานเวชศาสตร์ครอบครัว
และบริการด้านปฐมภูมิและบ้านพักแพทย์
เพื่อใช้เป็นสถานที่ยิงถล่มใส่ฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
นอกจากนี้ยังจับตัวนางอรวรรณนามขัน
เจ้าหน้าที่กลุ่มงานเวชศาสตร์ครอบครัวและบริการด้านปฐมภูมิ
ซึ่งกำลังตั้งคันหกเดือนเป็นตัวประกัน
หลังยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่นานนับชั่วโมง

เจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนสงครามชนิดต่าง
มากกว่า สองพัน ปลอก ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ถูกประณามจากหลายภาคส่วน
ว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนและป่าเทือน

การแพทย์เป็นโล่มนุษย์ป้องกันตนเอง
ขณะที่แพทย์พยาบาลและบุคลากรของโรงพยาบาล
ต่างยอมรับว่ารู้สึกหวาดกลัว

และยืนยันว่าจะไม่มีการปิดโรงพยาบาล
เพราะต้องทำหน้าที่ดูแลประชาชน
พลโทวิวัฒน์ปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่เชื่อว่า
คนร้ายมีแนวร่วมในพื้นที่เป็นคนดูต้นทาง
ซึ่งได้สั่งให้มีการสนที่กำลังเจ้าหน้าที่สามฝ่าย
เปิดยุทธการติดตามไล่ล่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
โดยคาดว่ายังคงกบดานอยู่บนเทือกเขา
เขตรอยต่อระหว่างอำเภอเจาะไอร้องกับอำเภอจะแนะ
เพื่อควานหาตัวกลุ่มกองกำลังติดอาวุธ
ของนายลุกมาน ลาเตะบือริง และนายซือดี ปูเตะ แกนนำที่นำกำลังคนร้ายก่อเหตุในครั้งนี้ และยังรวมถึงการก่อเหตุลอบวางระเบิดแสวงเครื่องต่อเนื่อง สาม จุด
และอำเภอเจาะไอร้องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมาด้วย

ท่านได้สั่งการเน้นย้ำอยู่ที่สำคัญอยู่สามเรื่อง

ตอนนี้ท่านได้สั่งการให้ทุกหน่วยในพื้นที่นะครับ
ดำเนินการควบคุมพื้นที่รวมทั้งในการติดตามจับกลุ่มคนร้าย
ในส่วนที่สองก็คือการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับ
เจ้าที่ของโรงพยาบาลนะครับจะต้องเร่งรัดดำเนินการให้เร็วที่
เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในสามจังหวัด
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายวางแผนก่อเหตุ
เพื่อแสดงศักยภาพเชิงสัญลักษณ์
เนื่องจากเป็นวันครบรอบการสถาปนา
กลุ่มขบวนการแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติ

ในการดูแลรักษาความปลอดภัย

ความเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วมก่อความไม่สงบในพื้นที่

เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นอีก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน